มาดูข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ฉันเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้
หลายคนแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยเจอ
รวมถึงเราสองคนด้วย ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเธอบอกว่า ยังไงฮะ
เธอเนี่ยให้ลูกน้องเนี่ยไปเอาของที่รถนะแต่ปรากฏว่าลูกน้องเนี่ย
ลืมล็อกรถเธอลงมาอีกทีมีผู้ชายนั่งอยู่ในรถคุณผู้ชม
ลักษณะเนี่ยคือลื้อค้นกระเป๋าเธออยู่
เธอก็ถามว่าทำอะไรแทนที่จะตกใจทิ้งกระเป๋าแล้วหนีไป
ไม่ค่ะนั่งเหม่อลอยพูดจาไม่รู้เรื่อง
ไม่สะทกสถานใดทั้งสิ้นกลายเป็นคลิปนี้ให้ดูค่ะ
เคยเจอเลยนะคะ ให้พี่สีมาเอาของในรถและไม่ยอมล็อกรถไว้จอดข้างถนนข้างร้านอย่างนี้เลยค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่
อะไรตื่นเต้นมากและกลัวมากด้วย และอยู่ดีๆนะคะกำลังจะมาขึ้นรถกลับบ้าน มีป้ามาอยู่ในรถ แล้วมันมาค้นกระเป๋าในรถหมดเลย ตอนนี้เรียกตำรวจพูดจาไม่รู้เรื่องสงสัยจะ
เมายา น่ากลัวมาก ล็อกรถดีๆเลยนะคะ
โอ้โหแล้วก็มานั่งเอ๋อนั่งงงอยู่ในรถคนอื่นเขานะ
ค่ะต้องขอบคุณเจ้าของคลิปมากนะคะที่ถ่ายคลิปนี้
แล้วเอามาลงในสื่อสังคมออนไลน์ให้เราได้เห็นว่า
ลักษณะพฤติกรรมพฤติการแบบนี้มันมีด้วยในสังคม
มันมีอยู่จริงนะคะคุณเห็นไหมเจ้าของคลิปบอกรายละเอียดหมดเลยค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วผู้ชายที่นั่งฝั่งข้างคนขับอะ
คุณเห็นไหมไม่ตกใจไม่สะทกสถานใดทั้งสิ้นนะ
ข่าวนนทบุรีนำมาโพสต์ไว้นะคะพร้อมข้อความระบุบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ผู้เสียหายก็คือคุณศิวพรเป็นเจ้าของร้านจำหน่ายอลูมิเนียมแห่งหนึ่ง
ปากเกร็ดนนทบุรีเธอเป็นคนบันทึกคลิปนี้เองเลยนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายปริศนาอายุสักประมาณสามสิบปี
นั่งอยู่ในรถเบนส์สีดำของเธอคันนี้หรือค้นทรัพย์สินในกระเป๋าสะพาย
ที่วางอยู่ในรถจำนวนสามใบชายคนดังกล่าวคุณผู้ชมค่ะ
เห็นอาการไหมคะทั้งเหม่อทั้งลอยแล้วค่ะ
เหม่อลอยนะคะบางครั้งเนี่ยพูดจาลักษณะแปลก
เป็นเวลาสักยี่สิบกว่านาทีโอ้นานนะสำหรับเรา
เธอก็เลยให้ชายที่อยู่ในร้านเนี่ยก็คือลูกน้องเนี่ยนะคะ
นำตัวออกจากรถแล้วก็ควบคุมตัวเอาไว้
พร้อมกับโทรศัพท์แจ้งตำรวจในท้องที่ก็คือ
สพชัยพฤกษ์ที่นนทบุรีให้มาตรวจสอบ
นำตัวชายคนดังกล่าวไปที่โรงพักเบื้องต้น
ได้มีการตรวจสอบทรัพย์สินในกระเป๋าแล้วนะคะ
เอาล่ะอย่างน้อยคิดในแง่ดี
ว่าไม่มีอะไรได้รับความเสียหายแล้วก็ไม่มีอะไรศูนย์หายด้วยนะคะ
ไปทางผู้เสียหายคุณศิวพรคุณศิวพรเล่าให้ฟังบอกว่า
กลับจากทำธุระแล้วก็มาจอดรถทิ้งไว้
หลังจากนั้นเธอลืมไงลืมของไว้ในรถ
สั่งให้ลูกน้องลงมาในรถลงมาที่รถแล้วก็มาเอาของ
แล้วปรากฏว่าลูกน้องลืมล็อกรถค่ะ
กระทั่งเวลาผ่านไปสักประมาณสามสิบนาที
ลงมาที่รถอีกครั้งหนึ่งมาพบผู้ชายคนนี้
กำลังนั่งลื้อกระเป๋าสะพายของเธออยู่ในรถ
เธอก็เลยตะโกนถามไปว่าทำอะไรอะ
จนกระทั่งชายคนดังกล่าวตกใจตกใจและทิ้งกระเป๋า
แทนที่จะไปนะไม่ไปค่ะนั่งอยู่ในรถ
แช่อยู่แบบนั้นพูดจาเหม่อลอยวกไปวนมา
ตัดสินใจให้คนงานสองคนนำตัวชายคนดังกล่าวลงมาจากรถ
แล้วสุดท้ายต้องแจ้งตำรวจค่ะ
ทีนี้ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยเธอพยายามสอบถามด้วยตัวเองนะ
ถามผู้ชายคนนั้นที่มานั่งในรถเธอถามว่ามาทำอะไร
ทำไมถึงต้องมาทำแบบนี้ผู้ชายคนนั้นไม่ตอบนะ
เธอก็เลยบอกว่าถามเจ้าตัวไม่ตอบไปถามตำรวจก็ได้
เพราะตำรวจมีการสอบปากคำแล้วคุณตำรวจสรุปว่าไง
ผู้ชายคนนั้นมานั่งในรถดิฉันทำไมเขาบอกเหตุผลไหม
ตำรวจบอกว่าชายคนดังกล่าวสับสนนะ
ยังพูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนกันพูดแต่คะขาเหมือนผู้หญิงอะ
เข้าใจว่าชายคนนี้น่าจะมีอาการป่วยทางจิต
เธอก็เลยบอกว่าเอาล่ะถ้าเกิดว่าป่วยทางจิตแบบนี้
ก็ไม่ติดใจเอาความนะคะแล้วก็ประสานไปที่ตำรวจ
ที่เกี่ยวข้องให้มารับ ดูแลผู้ชายคนนี้ต่อไป

อย่าลืมนะคะท่านทำธุระเสร็จแล้วเนี่ยในรถนะล็อกรถให้เรียบร้อยนะคะ